ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยร
วย เศรษฐีป้ายแดง

ทิศ
หยุดหยุดหยุดหยุดหยุดพอพอหยุดหยุด
นี่เรามาเล่นเกมทายเกมปริศนากันทำไมคะ

และนี่คือเกมเชื่อต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวของคุณสนับสนุนโด
หยุดนี่ไม่ใช่เกมต่อชีวิตและชีวิตหนูยังไม่ดราม่าขนาดไปออกรายการ

กลับเลยได้ไหม

วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมและน้องใบตองครับมาอยู่ที่ร้านตำนานขนมไทย
ที่มีขนมมากกว่า สี่สิบ ชนิด
ที่สำคัญครับสามารถสร้างรายได้ให้เจ้าของเขาเนี่ยนะครับเป็นเศรษฐีได้

ว่าขนมของเขาต้องอร่อยเด็ดแน่นอน

ทำอย่างไรถึงทำให้ขนมของเขาเนี่ยเป็นตำนาน

พ่อหนุ่มมีอะไรบ้างฝากเล่าหน่อยนะ
เฮียก็เมมเต็มจำไม่ไหวแล้วไปเร็วหาเจ้าของ

คุยกับพี่นี่แหละครับน้องใบตอง
แม่ฝากแนะนำงั้นเหรอได้เลยเฮีย
ร้านนี้เนี่ยเขามีทั้ง
ขนมชั้นขนมด้วงขนมต้มขนมทองนพคุณ
ขนมมันขนมหม้อแกงขนมอินทนินขนมทองเอกขนมสัมปนี
ขนมกล้วยเสน่หจันทร์เปียกปูนลอดช่องข้าวตู
ข้าวเหนียวตัดซาริมตาโก้ทั่วกวนถั่วแปบไข่เต่ากะทิ
ทอดสูตรดั้งเดิมจากคุณย่ามีให้เลือกสรรกว่าสี่สิบชนิด
เลือกไม่ถูกเลยสินะน้องใบตอง
อันนี้ก็น่ากินน่ะ นี่นี่นี่นี่อันนี้

เฮียสีสันแบบน่ากินมากเลยเลือกไม่ถูกเลย
เลือกไม่ถูกไม่เป็นไรเพราะวันนี้ครับพี่ได้นิมนต์มาแล้วนะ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
มีสี่อย่างขนมชั้นตะโก้เปียกปูนวุ้นกะทิสี่อย่างนี้คือใครมาก็ต้องสั่ง แน่นอน ได้ เลยวันนี้เดี๋ยวจัดให้ชิมหมดเลย เอาแบบ ทุกอย่างเลย แต่ว่าต้องดูดีค่ะขายดีมาก เพราะว่าออเดอร์กระดาษด้านหลังอันนี้คืออะไรคุณอ๋อนี่ ไม่ใช่พวยโหยนะไม่ใช่พวยโหยนะไม่ใช่เอาใหม่ไม่ใช่พวย โอยมุกอะ ตลกอีกแล้วไม่ใช่โพยหวยนะ ครับจะเล่นมุกก็งงรัวลิ้น ออเดอร์เยอะขนาดนี้ โอ้ย โอ้ยอะ ต้องพูดช้าๆแต่นี่คือ ก็จะเป็นพวกชุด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

ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับเพราะแนวคิดของคุณอ๋อนี่แหละที่ทำให้ยอดขายจากที่ดีอยู่แล้ว
ยิ่งดีแบบทวีคูณไปอีกจากการเปิดช่องทางการขายออนไลน์
บวกกับการคิดแพ็คเกจต่างถือว่าเป็นการต่อยอดกิจการและยกระดับขนมหวานของตัวเองได้เป็นอย่างดี
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนที่คุณอ๋อจะเข้ามารับไม้ต่อเนี่ยเธอไม่เคยคิดอยากจะเข้ามาดูแลกิจการเลยแม้แต่นิดเดียว
สืบมานิดนึงแล้วว่าน้องอ๋อนี่เป็นรุ่นน้องมหาวิทยาลัย ญาติเยอะเด็กเกษตรเหมือนกัน คือจบคณะมนุษยศาสตร์ มเกษตรนะฮะ แล้ว ทำไมต่อ โอ้ญาติเยอะอีกแล้ว ใช่ค่ะ มนุษยศาสตร์ ใช่แล้ว ยังไงต่อ เรียนจบแล้ว อ่าค่ะ
หลังจากนั้นน่ะก็ทำงานบริษัทแป๊บหนึ่ง แล้วก็ไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นค่ะ ครับไปญี่

ครึ่งญี่ปุ่นกับขนมไทยไม่เกี่ยวกันเลยค่ะ

ตอนนั้นอาจจะเน้นเรื่องภาษาเป็นหลัก
เพราะว่าคิดว่าจะกลับมาทำงานที่ใช้ภาษาญี่ปุ่นเป็นหลัก

ว่าเออร้านเราก็เป็นไปด้วยดีเนาะ
แต่ว่าถ้าไม่มีรุ่นคุณพ่อคุณป้าแล้ว

ก็เลยคิดว่าเออเราลองกลับมาทำตรงนี้ดูซิ

สุโค่ยเลย พูดถูกไหมสุโค่ย

แล้วตัวเองมีความรู้เรื่องขนมไทยไหมคะ?
คือตอนแรกอะก็ยังไม่ได้เป็นทุกอย่างเพราะว่า
แต่ว่าด้วยความที่อ๋อโตมาในร้านขนม

การดูวัตถุดิบขั้นตอนการผลิต
เครื่องมือที่ต้องใช้ เนเจอร์ของขนมแต่ละอย่าง

มันไม่ได้ง่ายเนอะพี่ป้องเพราะขนมไทยอะครับ
คือขึ้นชื่อว่าเป็นขนมที่แบบ ยากมาก ทำยาก

แน่ใจเหรอว่าจะทำได้อะ

น่าจะเหมาะกับทั้งสองท่านให้ วันนี้จะเป็นที่รักแล้ว
ประเด็นฟังชื่อแล้วเหมือนจะไม่ค่อยง่ายนะครับ
พร้อมครับ อะงั้นเดี๋ยวไป
ใครที่สนใจทำขนมไทยขายคุณอ๋อเขาก็ยินดี
วันนี้เลยจะมาบอกสูตรวิธีการทำขนมสัมปนี
แหมคนหนึ่งก็กดเอากดเอา
ส่วนอีกคนเนี่ยก็กินเอากินเอานะครับ
เฮียคะหมดยังคะ

ยังเลยยังชิมไม่พอเลยเนี่ยมันอร่อยมากทุกอัน เลย โอ้ ชิมอยู่คนเดียว
บอกให้มาทำไม่ได้มาชิม อะ ค่ะ เอ้าทำคนเดียว ไหนๆก็ชิมแล้วทำงานนิดนึงค่ะ รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ อ้าวถุงมือก็พร้อมแล้ว อุปกรณ์ในมือก็พร้อมแล้ว ก็ทำสิรออะไรนะครับ
นะครับแล้วผมรู้สึกว่าเขาปรับรสชาติเหมือนเหมือนปัจจุบันคือไม่ได้หวานเจี๊ยบอะ
หวานนวลนวลหวานหอมหอมกินแล้วรู้สึกว่าสุขภาพไม่เสียสุขภาพกินแล้ว
เคมากมากนะครับ มะพร้าวมะพร้าวก็หอมใช่หวานน้อยหวาน เป็นขนมไทย
นวลหวานแบบ มีกลิ่นตามมา มันมีกลิ่นตบท้ายอะพูดไม่ถูกว่ากินแต่มันมีกลิ่น อวนๆ ที่พี่ป้องได้
รสชาติเป็นยังไงพ่อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ผสมน้ำมะลิไม่ไม่ใส่กลิ่นสังเคราะห์ค่ะมะลิก็ปลูกเองปลูกเองออร์แกนิกสุดๆ
ส่วนส่วนใหญ่จะพยายามให้เป็นธรรมชาติที่สุด

แล้วก็ใช้น้ำแดงใช้กาแฟแล้วก็น้ำใบเตยคันสดทุกวัน
มาเรามาดูวิธีการทำขนมอันเป็นที่รักดีกว่าค่ะ ได้เลยค่ะ
อันนี้คือแป้งที่เอาไว้ทำสัมปนี

อันนี้เราทำอะไรก่อนที่มันจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ

ทีนี้ก่อนจะมาเป็นลักษณะนี้ได้เนี่ย
ปนีเขาจะเป็นส่วนผสมของน้ำกะทิเอาไปเคี่ยว
กับน้ำตาลจนเป็นยางได้ยางมะตูมได้ที่ ต้องเคี่ยวจนเหนืด
ใช่ค่ะแล้วก็จะเอามาผสมกับตัว
แป้งอันนี้ที่แบ่งมาเป็นนิดหน่อยเนี่ยอันนี้คือแป้งที่เอาไปคั่วแล้วไม่ไม่ใช่แป้ง ใช่ค่ะไม่ใช่แป้ง ด้วย
มาใช้ได้เลยใช่ต้องคั่วจนกว่าจะสุก ไม่ได้ใช่ค่ะอันนี้ต้องคั่วจนสุกแล้ว อ๋อคือไม่ใช่เทจากซองมาใช้
ค่ะแล้วเขาก็จะมาผสมแล้วก็นวด
ค่อยๆนวดทีละนิดทีละนิดจนเอ่อเป็น

มีความนุ่มอย่างที่เราต้องการค่ะ
พอได้มาเป็นแป้งแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ
เราก็คือจะมาอัดลงพิมพ์ให้เป็นรูปลักษณ์ที่สวยงาม

มาวันนี้ขอเป็นคนจัดลงพิมพ์อย่างเดียว ได้เลย

แต่ถ้าเราหยิบขึ้นมาแล้วใส่ลงไปในพิมพ์เลย

เพราะฉะนั้นภูมิปัญญาคนโบราณเขาก็อาแตะแป้ง

ปกติเอาแป้งโรยต้นตะเคียนอย่างเดียวเลยค่ะ

สวยไหมคะ อะไรครับอะไรอยู่ดีก็เลยขึ้นมา

วัตถุดิบทั้งหลายเนี่ยเรามีวิธีการเลือกอย่างไรบ้างครับ
วัตถุดิบเนี่ยของที่ร้านน่าจะคัดเลือกแต่วัตถุดิบเกรดเอเท่านั้นค่ะ
ว่าคุณป้าสอนเสมอว่าวัตถุดิบที่ดีจะนำมาซึ่งขนมที่อร่อย

ไข่เป็ดแน่นอนของที่ร้านใช้แต่ของอ่างทอง
คือเขามีชื่อเสียงด้านไข่เป็ดอยู่แล้ว

สมมุติถ้าเกิดแหล่งที่เราสั่งประจำเขาเกิดขาดตลาดหรือหมดหรือเราทำยังไง

เช่นวันนี้ได้กะทิมาไม่ดีหรือเริ่มสายแล้วกะทิไม่ดี
แล้วเราบอกลูกค้าเลยว่าวันนี้ไม่มีตัวนี้แล้ว
คือไม่ไม่ขายถ้าคุณภาพไม่ดี
โอเคคือถ้าเกิดของที่เราใช้ประจำไม่มาไม่ครบเราไม่ขายเลย

ที่ทำอยู่นี่จริงที่ที่น้องอ๋อเล่าเมื่อกี้คือ

จะได้ทุ่นแรงประหยัดเวลาประหยัดอะไร
ทำไมถึงยังคิดว่าไม่เอาดีกว่าเอาแบบเดิมดีกว่า
ความรู้สึกรสชาติสัมผัสมันต่างกับมือคนทำเลย

ขนมที่ออกมาจากสายพานเครื่องจักร

อันนี้เขาสั่งกับเขาทำหมดเลยค่ะ โอเก่งแล้วค่ะอันนี้เริ่ม โอเค

นมที่ออกมาจากสายพานเครื่องจักร

ยังอีกยังอีกกำลังซึ้งอยู่

นมไทยร้านนี้ไม่ใช่ว่าแม่ครัวคนไหนทำก็ได้นะครับ
ต้องเป็นแม่ครัวที่ผ่านการคัดเลือก
จากคุณป้าและคุณอ๋อเท่านั้น

จุดเริ่มต้นมาจากการที่คุณย่า
อยากจะแสดงให้โลกรู้ว่า
หญิงไทยก็ทำมาหากินได้
ไม่แพ้ชายใดในโลกนั่นเองล่ะครับ
คุณย่าเคยทานจากที่อื่นหรืออะไรก็ตาม

วันนี้ไม่ดีไม่อร่อยพรุ่งนี้ทำใหม่

ขยับขยายมาแบบเซ้งตึก

นี่นะฮะแพ็คเกจของหวานน้ำรงฮะ

ก่อนที่มาทำขนมคุณย่าทำอะไรมาก่อน

ค่ะคือคุณย่าจริงแต่ก่อนก็เป็นเป็นแม่บ้านนะคะคุณตองค่ะ
แต่ว่าด้วยความที่ครอบครัวเป็นครอบครัวที่ทำอาหารทำขนมเก่ง
ทีนี้ก็เลยคิดว่าเออเรามีความสามารถทางด้านนี้
น่าจะลองเอาตรงนี้มาเป็นจุดที่หารายได้ให้ครอบครัว
คุณย่าเอาสูตรทั้งหลายทั้งหมดมาจากไหนทำไมถึงอร่อยทุกอย่างเลย

คุณย่าคือมีสูตรกันในครอบครัวอยู่แล้วประมาณหนึ่ง
แล้วก็หลายชนิดคุณย่าเคยทานจากที่อื่นหรืออะไรก็ตาม
แล้วแกก็จะมาแกะสูตรฝึกทำเองทุกวัน
วันนี้ไม่ดีไม่อร่อยพรุ่งนี้ทำใหม่
เริ่มจากทำในครอบครัวเล็กน้อยก่อน

ตอนนั้นน่ะอยู่ทางทางปทุมวันตลาดเจริญผลเดิมอะค่ะอ่าก็

แล้วก็มีหาบไปขายที่ตลาด
ช่วงหลังพอเริ่มเก็บหอมรอมริบได้บางส่วนเนี่ย
ก็เริ่มอะเริ่มเซ้งแผงในตลาด
เริ่มมีแผงแล้วเริ่มจากแผงเล็กค่ะ
แล้วก็ค่อยเก็บหอมรอมริบไปเรื่อย
ขยับขยายมาแบบเซ้งตึก

ไม่มีตอนนั้นยังไม่มีชื่อเลย
เป็นแผงขายขนมหวานเฉย ขนมอะไรไป คุณย่าบุญช่วย
เป็นแผงเล็กเล็กเองค่ะ แล้วได้
ชื่อร้านหวานดำรงมาตั้งแต่ตอนไหน

ร้านเก่าที่ตลาดเจริญผลค่ะคือคุณ

อย่างเงี้ยสืบต่อไปก็เลยเป็นชื่อหวานดำรง ผมก็เป็นนามสกุลเลยไม่ใช่มีความหมาย
ก็ช่วงหลังตรงนั้นทรัพย์สินเขาเขาเวนคืนที่ค่ะ

ทั้งคุณย่าและคุณป้าก็เลยมาหาทำเลใหม่
อย่างที่คุณอ๋อเล่าให้ฟังครับว่า

แต่อยู่ดีก็ต้องหาทำเลค้าขายใหม่
บอกเลยว่ามันช่างปวดหัวปวดหัว
แต่ครอบครัวบุญสมบัติไม่มีทางยอมแพ้
คุณป้าของคุณอ๋อจึงนำกำไรส่วนหนึ่ง

มาเซ้งตึกตรงนี้เพื่อดำเนินกิจการต่อนั่นเองล่ะครับ
ก็อยู่ตรงนี้มาก็ยี่สิบปีเนาะอย่างที่คุณอ๋อบอกไว้ช่วงแรกแต่ว่า
ต้องแอบยืนอยู่แล้วสายตามเหลือบอะพี่ ป้อง ใช่ ไม่ แน่ใจเหมือนเหลือบเหรอ ไม่เห็นเธอเหล่ตั้งแต่ตอน เข้ามาแล้ว
กันว่าเอ๊ะที่ขายดิบขายดีนี่เป็นเพราะว่าเราแบบ
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีนั่งกงนั่ง
ฝักอะไรอย่างนี้บนหิ้งด้วยไหมคะ

จริงคุณป้าบอกว่าได้มาในวันที่เปิดร้าน
เหมือนมีคนให้เป็นของขวัญเพื่อเอามาบูชาเป็นสิริมงคล
ใช่ค่ะแต่โดยส่วนตัวถามว่าคุณป้ามาทางนี้ไหม
ก็ไม่ไม่เชิงไม่ได้ลบหลู่แต่ว่าแกจะสอนเสมอว่า
ถ้าเราอยากได้อะไรเราต้องบันดาลด้วยตัวเราเองก่อน
ต่อให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีมากน้อยแค่ไหนเรา บูชายัง ไงแต่ถ้าเรา นอนตีพุงอยู่บ้านเฉยๆมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะ ฉะนั้นมั ถ้าเราอยู่เฉยๆเราไม่ทำอะค่ะ
มันต้องยอมเหนื่อยด้วยตัวเองก่อนค่ะ ขนมไทย

แต่เป็นความภูมิใจของเรียกว่าทั้งตัวคุณหมอเองทั้งคุณพ่อ
ภูมิใจไปถึงเรามีคุณย่าเป็นคนนี้ด้วย นะฮะเรียกว่า ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าสืบสารจากบรรพบุรุษ
อีกทั้งกรรมวิธีที่เราคุยเมื่อกี้ว่าการทำเนี่ยก็ดำรงไว้แบบยุคนั้นเลย
ไม่ใช้เครื่องจักรไม่ใช้แต่แรงคน
ใช้แต่แรงงานคนใช้ฝีมือนะฮะ

สำหรับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดง
มาฝากกันด้วยล่ะครับ
คุณอ๋อครับขอโปรโมชั่นให้กับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงหน่อยครับ
มีขนมชั้นตะโก้แล้วก็
วุ้นกะทิค่ะ ให้กับแฟนๆผู้โชคดี ค่ะ ขอบคุณมากนะครับ กติกา
ว่าคุณอยากมอบขนมไทยหวานดำรงเป็นของขวัญให้ใครเพราะอะไร
เหตุผลโดนใจทีมงานมากที่สุดรับไปเลย
ประกาศผลผู้โชคดีในรายการวันอาทิตย์หน้าครับ

อ๋อฝากร้านดีกว่า ก็ฝากร้านขนมไทยหวานดำรงไว้ด้วยนะคะ
ขนมไทยโบราณสู่ต้นตำรับของคุณย่าค่ะ
อยู่ที่ซอยรามคำแหง สามสิบเก้า ซอยย่อย ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
สามารถเข้าไปรับชมชุดขนมตัวอย่าง
รายละเอียดขนมเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์
นี่

เรียกว่าเป็นทายาทรุ่นที่สามนะของหวานดำรง
แล้วก็เรียกว่าเป็นคนสืบสารตำนานรสชาติ
แบบไทยให้เราได้กินกันยันทุกวันนี้นะครับ

ขอบคุณนะครับ

ต่อกันที่เรื่องของความเฮงปังรวยนะคะ

ร้านน้องใหม่ย่านเมืองทองธานีคุณผู้ชม

งานนี้ถึงมือสินแสชัยเป็นยังไงไปดู
เรื่องราวดียังไม่หมดเดี๋ยวจะพาไปกินโจ๊กแสน
อร่อยที่เขาบอกว่าข้าวเนี่ยเนียน
เนื้อก็แน่นหมูก็เด้งเลยล่ะครับ
เจ้าของร้านบอกว่าเปิดได้ยังไม่ถึงปี
แต่ทำไมลูกค้าเนี่ยดันไม่ค่อยเข้าร้าน
วอนสินแสชัยช่วยหน่อยนะครับ
ท่านผู้ชมครับผมมาถึงร้านโจ๊กทองทัพ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าร้านนี้มีอะไรที่ต้องปรับฮวงจุ้ย

เจ้าของร้านที่ขอความช่วยเหลือจากสินแสชัยของเรานั่นเองครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเปิดมานานยังครับ

เพราะว่าเป็นต้องบอกว่าเป็นธุรกิจครอบครัวครับ

เปิดพศสองพันร้อยหกสิบสี่ ปีฉลู

รวยไปอีกยี่สิบปี

อยากรวยสิครับสินแสแม่ว่าแต่
อย่างแรกที่ต้องทำคืออะไรล่ะครับ

นั่งอยู่ในที่ทิศหางมังกร
ซึ่งหางมังกรเนี่ยการทำมาหากินจะสู้หัวมังกรไม่ได้
โจ๊กร้านนี้หัวมังกรอยู่ขวามือ
เพราะฉะนั้นเคาน์เตอร์ตัวนี้ควรจะไปอยู่ทางฝั่งขวามือ
ฝั่งทิศใต้รับรองขายดีนะครับ
เคาน์เตอร์ทำอาหารและโต๊ะเก็บเงิน

และถ้าให้ถูกต้องควรจะอยู่ฝั่งหัวมังกรด้วย

กลืนซับได้ง่ายขึ้นนั่นเองล่ะครับ
แต่คุณบุญเขามีคำถามล่ะครับสินแส
เราดูยังไงว่าตรงนี้เป็นหัวมังกรนะคะ
เราก็ต้องใช้เข็มทิศจีนตัวนี้นะฮะครับ
เราจะจับได้ว่าหัวมังกรเนี่ยมันเป็นพลังตัวผู้หรือตัวเมีย
ถ้าหัวมังกรตัวผู้ก็จะอยู่ซ้ายมือของที่ของคุณ
แต่หัวมังกรตัวเมียก็จะอยู่ขวามือของที่ตัวนี้นะครับ
หัวมังกรอยู่ฝั่งไหนอันนั้นคงต้องหาหล่อแก่มาดู
ไม่งั้นก็ต้องวอนสินแสชัยมาช่วยเหลือแล้วล่ะครับ
แต่ตอนนี้เจ้าของร้านเขาสงสัยว่า
ทำไมลูกค้าไม่เข้ามานั่งในร้านเลย
มันเกิดจากอะไรกันล่ะครับ
ลมของร้านนี้เขาเปิดร้านโจ๊ก
เพราะฉะนั้นเตาไฟของเขาวางอยู่ที่ทิศตะวันออก
ลมร้อนเข้ามาในทางทิศตะวันตกคือหลังร้านเขา
การระบายลมมันมีสองอย่างนะครับ
หนึ่งนะครับใช้เครื่องดูดอากาศ
ต้องไปไว้ในทิศทางที่เป็นทิศตะวันตก
บ้านคุณบุญร้านคุณบุญมีชั้นสองอยู่
แล้วมีหน้าต่างอยู่ก็เอาเครื่องพัดลมดูดอากาศ
ตัวใหญ่อุตสาหกรรมไปดูดตรงนั้นออก ครับ
และอีกวิธีที่สองก็คือติดแอร์ครับ
เตอร์ที่ปรุงอาหารที่เตาไฟอยู่นอกร้าน
ส่วนในร้านติดแอร์แค่นี้จบเลยครับ

ที่คนไม่เข้ามานั่งตามหลักห่วงจุ้ยเนี่ยเชื่อว่า

ที่ลมมันพาไอร้อนเข้ามาแล้วไม่หมุนเวียน
ก็เลยทำให้ลูกค้าไม่มานั่งกัน
ทางแก้ไขคือติดพัดลมดูดอากาศ

เพื่อเป็นการระบายลมร้อนให้ผ่านไปนั่นเองล่ะครับ
ว่าแต่คุณบุญเขามีคำถามอีกแล้วล่ะครับ

พัดลมที่ติดตรงกลางอะ

เท่ากับว่าทรัพย์ทะลุท้อง
ทรัพย์ต้องทะลุออกหางมังกรนะฮะ

เมื่อประธานท้องมังกรไม่สูญเสีย

กิน เก็บ ทาน

ตามที่สินแสชัยเขาแนะนำกันนะครับ

สินแสชัยเขาการันตี

ช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน
เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับเศรษฐีตัวน้อย
ที่ชวนคุณพ่อคุณแม่มาเปิดร้านอาหาร
ตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบเท่านั้น

จำได้ไหมวันแรกที่เปิดร้าน

ผมอยากทำเป็นตัวครัวกลางด้วยครับ โอ้โห

สิบเอ็ด เศรษฐีป้ายแดง
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดง
น้องใบตองขอพาทุกคนมาที่สุขุมวิทย์ซอยยี่สิบสาม
เพื่อมาตามหาเจ้าของร้านเนื้อร้านนี้
ที่เขาบอกว่าตัวเล็กแต่หัวใจไม่เล็กเลยล่ะครับ

ไม่ต้องมีนัดเดทกับหนุ่มน้อยคนนึงค่ะ
เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารย่านสุขุมวิทยี่สิบสามนี่แหละ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์ไม่เป็นไรนะคะ
เพราะว่าคนที่เขามีใจรักในการทำอาหาร
เขาก็สามารถเปิดร้านอาหารได้ค่ะ
และบอกเลยนะว่าน่าจะเป็นเชฟอายุน้อยที่สุด
ในประเทศไทยที่เคยรู้จักมาเลยด้วยค่ะ

เจ้าของร้านเนื้อแคมป์ไฟไปค่ะ
เจ้าของร้านตัวจิ๋วที่น้องใบตองพูดถึงก็คือ
น้องฟิจิหนุ่มน้อยคนนี้นี่แหละครับ
เริ่มจากการเข้าครัวเล่นสนุก
ช่วยคุณแม่ทำกับข้าวมาตั้งแต่สองขวบ

แต่ก็ทำให้น้องฟิจิเห็นความฝันของตัวเองชัดขึ้น
จนเกิดเป็นร้านของครอบครัวร้านนี้ขึ้นมานั่นเองล่ะครับ
สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีน้องฟิจินะ
ตัวเท่านี้เป็นเจ้าของร้านแล้วอะ
ฟิจิเอาถามก่อนเลยละกันว่า
จุดเริ่มต้นของการสนใจที่น้องจะมาทำร้านอาหารคืออะไรคะ
คือตอนนั้นผมได้ไปแข่งรายการ
แล้วป้าป้อมก็ถามว่าผมอยากทำอะไรตอนโต
ผมก็บอกว่าผมอยากเป็นเชฟอยากเปิดร้านอาหารของตัว เองค่ะ ใช่ อ๋อ ค่ะ

น่าจะแปดหรือเก้าขวบ
ขวบทำไมอยู่ดีตอนนั้นถึงอยากไปประกวดอะ?
ผมก็อยากไปสมัคร แต่ว่าตอนนั้นผมยังเด็กเกินไปอยู่
ตอนนั้นผมเจ็ดขวบ ผมก็ เลยต้องรออีกปีหนึ่งจนกว่าซีซั่นสอง มา ค่ะ ให้อายุ ถึง

น้องก็กลับมาบอกคุณพ่อว่าน้องอยากมีร้านอาหารอย่างนี้หรอคะ
คือพอรายการมันออกเราดู ตอนที่แบบเหมือนแบบเขาแข่งเสร็จปุ๊บ ค่ะ
แล้วป้าป้อมถามเราก็แบบเหมือนแบบคิดว่ามันเป็นคำพูดของเด็ก
แต่พอแบบเหมือนแบบคุยกันจริงๆคือเขาอยากทำ

อยากทำอยากนู่นอยากนี่อยากแบบคิดมีไอเดียอะไรประมาณเนี้ย ค่ะ
เราก็เลยบอกว่าถ้าอยากทำมาลองเริ่มต้นกันก่อนไหม
แล้วก็ได้คุยกันในครอบครัวไหมว่าร้านอาหารที่น้องอยากเปิดเป็นแบบไหนอะไรยังไง

ว่าเราอยากเปิดเป็นอะไร แล้วพ่อก็บอกว่า
คือเราลองคิดกันก่อนแล้วเสร็จแล้วเราเราเปิดออนไลน์กันก่อนไหม
เพื่อที่จะทดลองก่อนแล้วเสร็จแล้วถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยเปิดร้าน
ค่ะตอนนั้นทำอะไรขายในออนไลน์
ก็ทำเป็นพวกเนื้อย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับแบบพวกแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ

เสียบไม้แล้วปิ้งไปเลยไหมหรือยังไง
เราจะทำเป็นแบบเอ่อ freeze มาครับ แล้วก็ส่ง ไปให้ อ่า

เอาแล้วฟิจิได้สูตรมาจากไหนอะ
ก็เราคิดเองอะค่ะ เราคิดด้วยกันในครอบครัว

สามเดือน ผลตอบรับเป็นไงคะคุณพ่อ ใช่ครับก็ลู

ก็ยอดก็ดีทีอะไรอย่าง เงี้ยแต่ ว่าแบบเหมือนหลาย คนก็จะงงว่าแบบเหมือนแบบเอ๊ะอ๋อมี รีวิวบ้าง
เอาไปแล้วมันต้องย่างไหมมันต้องตั้งเตาไหมมันต้องจุดถ่านไหม
ลำบากไหมบางคนก็อยากได้ความสะดวกแบบทานได้เลย

จิตอนนั้นอะที่แบบมันขายไม่ค่อยได้บ้างอะไรบ้างท้อไหมครับ
ก็รู้สึกว่าเราต้องสู้ต่อนะคะ
มันก็เป็นช่วงโควิดด้วยเนาะเราก็แบบเหมือนว่าคิด ว่าก็อยากลองทำ ค่ะ
ตอนแรกจะเริ่มว่าทำร้านอาหารแต่ว่าไม่ได้มีคนนั่ง
โอ้โหนี่นะคือวิชาชีวิตเลยนะครับ
ไม่ใช่แค่สนับสนุนให้ลูกได้ลองทำตามฝันเท่านั้น
แต่ให้ลองผิดลองถูกทั้งวางแผนการทำสูตร
การทำแบรนดิ้งทำการตลาด
เรียนรู้การทำธุรกิจไปพร้อมกันจากประสบการณ์ตรง
แต่จากการขายออนไลน์กลายเป็นเปิดหน้าร้าน

คุณพ่อนุ่มเนี่ยครับถึงขั้นยอมลาออกจากงานประจำ
เพื่อมาช่วยทำร้านของครอบครัวแบบเต็มตัว
คุณพ่อมาเปิดร้านให้น้องยอมตัดสินใจออกจากงานประจำ
มาช่วยน้องฟิจิดูแลร้านเต็มตัวเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ ช่วยสนับสนุนความฝันของลูกเนี่ยแหละ
ก็แบบเหมือนออกมาช่วยแล้วก็แบบเหมือน เป็นงานกลุ่มครอบครัว ค่ะ

ชอบคำว่าเป็นงานกลุ่มครอบครัว

แบ่งงานกันยังไงว่าฟิจิดูอะไรคุณแม่ดูอะไรคุณพ่อดูอะไรครับ
ก็ตอนเนี้ยครับผมก็จะดูพวกออเดอร์รับออเดอ
แล้วก็แบบมาดูแค่ตรงครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็คือจัดของโซนครัวแล้วก็รับออเดอร์แล้วคุณแม่ครับ
ส่วนคุณแม่จะช่วยพนักงานทำอาหารครับ
แล้วก็ตรวจดูจัดของอะไรด้วย

ถ้าช่วงปิดเทอมนี้เราจะมาดูร้านยังไง?
ผมก็จะมาทุกวันเลย

แล้วเสร็จแล้วผมก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมบอกว่า
ผมอยากที่จะหยุดวันหนึ่งซึ่งผมก็หยุดวัน อังคารไป อืม อ๋อ

ใช่ครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มเรียนเนี่ยครับ
ผมก็จะอยู่บ้านเรียนวันธรรมดา

อืมนี่บอกเลยว่าเท่าแก่น้อยนะคะเนี่ย
ทำเองคิดเองช่วยกันตัดสินใจในครอบครัวกันเอง
ทุกขั้นตอนคือมีคุณพ่อกับคุณแม่นี่แหละ

เพราะร้านเนื้อแคมป์ไฟคืองานกลุ่มครอบครัว
พ่อหนุ่มแม่เจเลยสอนน้องฟิจิ
ผ่านการลงมือทำเองทุกขั้นตอนเลยล่ะครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องทำครัวที่น้องชอบเท่านั้นนะครับ
แต่ต้องลงตลาดเลือกวัตถุดิบคำนวณต้นทุน
การตั้งราคาขายสินค้ากันเลยล่ะครับ
เด็กเขาอาจจะยังแบบเหมือนไม่เข้าใจในเรื่องตรงนี้
ก็คือแบบเหมือนบางทีเขาก็คิดเรื่องของการว่า
ซื้อของมา ห้า บาทขาย สิบ บาทคือกำไร ห้า บาท
เราก็เริ่มสอนเรื่องหลักการการบัญชีของเขา

เข้าใจเรื่องภาษีว่าภาษีมันต้องทำยังไง

แล้วบางคนยังคิดเรื่องของการทำธุรกิจไม่เป็น

แล้วฟิจิจำได้ไหมวันแรกที่เปิดร้าน

ก็รู้สึกว่ามันตื่นเต้นมากเลยครับ

มันมีหลายออเดอร์แล้วมันก็รู้สึกมันๆอะไร
แต่ในใจคุณพ่อแบบเหมือนแบบชั่วโมงนั้นคือหยุดเถอะหยุดเถอะหยุดก่อนหยุดก่อน
ไม่ไหวแล้วคุณพ่อก็ไม่คิดว่าจะรับได้เยอะขนาดนี้
ใช่ครับวันนั้นแบบเหมือนแบบเหนื่อยกันมากแล้วคือกลับบ้านนี่แบบเหมือนแบบแทบคลานอะ
อย่างตอนนี้การทำซอสสูตรเด็ดอะไรต่างเนี่ยก็จะทำเอาไว้แล้ว
คือตอนนี้ครับผมต้องทำซอสกับแม่ที่บ้านเพราะมันเป็นสูตรสูตรของครอบครัว

พี่ไม่ขอสูตรเด็ดเคล็ดลับแต่ขอเป็นลูกมือของเชฟฟิจิได้ไหมครับ

ถ้างั้นเดี๋ยวพาพี่ไม่ต้องเข้าครัวหน่อยลูกมือคนนี้อาจจะช่วยอะไรไม่ได้มาก
ไม่แน่ใจว่าจะได้ช่วยจริงหรือเปล่านะครับเนี่ย
แต่มาถึงร้านเนื้อแคมป์ไฟทั้งทีน้องใบตองเขาก็อยากจะเห็นลีลาการทำอาหารของน้องฟิจิด้วยตัวเอง
ว่าจะเทียบเคียงกับเชฟรุ่นใหญ่เขาได้ไหม
คุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยแอบดูในเมนูเมนูน่ากินทั้งนั้นเลย
ใบตองก็เลยรู้สึกว่าถ้าทานคนเดียวเนี่ยน่าจะไม่ไหว
เพราะว่าอยากทานหลายเมนูก็เลยโทรไปชวนพี่สาวมาค่ะ
พี่สาวคนนี้นะก็บอกเลยว่าเขาเป็นสาวสวยแล้วก็เป็นสาวที่สายบุญด้วย
สวัสดีค่ะ อุ้ยมาแล้ว

อายุสิบเอ็ดขวบค่ะ พี่กิ๊ก สิบเอ็ดขวบ
อย่าว่าแต่พี่กิ๊กเลยหนูยังจุดแก๊สตรงนี้ไม่เป็นเลยพี่กิ๊ก
วันนี้เขามีเมนูอะไร พี่ได้ยินแว่วๆว่ามีของดีนะเนี่ยวัน นี้ อะใช่
งั้นเดี๋ยวถามเชฟของเรา วันนี้มี เมนูอะไรครับ อะจ้ะ
วันนี้ผมจะทำเป็นเนื้อคลุกฝุ่นนะครับ
แล้วผมก็จะทำเป็นข้าวหมูเต๋าพริกเกลือครับ
พริกเกลือกับเนื้อคลุกฝุ่น
เนื้ออันนี้ใช้ส่วนไหนครับ
ก็ผมจะบอกว่าเป็นของเนื้อไทยนะคะ เป็นเนื้อพรีเมียมค่ะ
โอเคแล้วก็มีการไปหมักมาเรียบร้อยแล้ว
สำหรับกับมันด้วยใช่ยังไงครับฟิจิ
ซึ่งมันจะไม่เหมือนมันธรรมดา มันจะหนึบๆกรอบๆ
มันหอมอันนี้ทานแล้วอ้วนไหมลูก

พี่พี่พี่พี่พี่จะ

กินได้ค่ะ อ่าโอ้โห มีการปิดฝาหน้าลงไป

นี่เสร็จแล้วอะเสิร์ฟเสิ
เมนูที่สองชื่อว่าอะไรนะครับ
อันนี้จะเป็นข้าวหมูเต่าพริกเกลือครับ
พี่จีครับอย่างเมนูเต่าพริกเกลืออย่างนี้
ที่เป็นเนื้อมันมาจากไหนยังไง
มันมาจากเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยขับ
เขาชอบกินอะไรที่มันมี texture กรอบๆครับ
ส่วนคุณแม่ชอบกินแบบเผ็ดๆ

ก็เลยเอามารวมกันค่ะ

อันนี้คือไข่ดองขนอง

จริงๆไข่แดงเขา ต้องตักไปทั้ง อันเปล่า วะไม่รัก เยอะมากตักเลย พี่ตักเลย

คือไข่ขาวผสมกับไข่แดง

เดี๋ยวให้กล้องรับพี่ก่อนคุณค่ะ อ่า ค่ะ อืม

พี่บอกเลยถ้าฉันรวมนี่คืออร่อยมาก เนี่ยฉันรวม แต่พี่จะบอกว่าอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือเนื้อเนี่ยเราไม่ได้กินเดี๋ยวทีมงานต้องชิมแทนพี่ ตอนนี้ก็รวมแล้วพี่ แม่ไซ
จียเสียใจที่พี่กิ๊กและน้องใบตองของเราเขาไม่ทานเนื้อ

ไปเต็มเต็มมาเป็นตัวแทนการันตีความอร่อยหน่อยสิ
โปรดิวเซอร์ช่างภาพทีม prop เต็มห้าเนี่ยให้เท่าไหร่กันล่ะครับ
คะแนนเต็มห้าคะแนนนะคะคนแรกให้กี่คะแนน?

อายุเนี่ยไม่ใช่ปัญหาจริงครับสำหรับร้านนี้
เพราะนี่คือร้านของเชฟวัยสิบเอ็ดขวบ
ช่วยกันปลุกปั้นทุกเมนูมาจากความชอบของครอบครัว
เห็นความตั้งใจและมุ่งมั่นในทุกขั้นตอนที่น้องฟิจิทำเลยล่ะครับ
ที่สำคัญใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าน้องฟิจิเนี่ย
เริ่มหัดทำอาหารตั้งแต่ยังเดินต้อแตะเป็นเด็กน้อยอยู่เลยด้วยซ้ำ
เมื่อกี้เราคุยกับน้องฟิจิในครัวไปว่าน้องเนี่ย

ใช่ไหมฟิจิจำได้ไหมครับว่าเมนูแรกที่เราทำออกมาคืออะไร
ผมไม่แน่ใจอะครับแต่ว่าตอนนั้นผมช่วยแม่ทำครับผม
คิดว่าน่าจะข้าวผัดหรืออะไรง่ายๆแหละครับ

พ่อขาเด็กเริ่ม ทำกับข้าวตั้งแต่อายุอืม
สองขวบคุณพ่อไม่รู้สึกว่าจะเป็นห่วงไหมเขาจะ
จับมีดจับอะไร อย่างนี้หรือเปล่าจับกระทงกระทะ ค่ะ ใน
ในฐานะของพ่อเองอะเป็นคนขี้กลัว
ตอนแบบเหมือนแบบแม่เขาแบบเหมือนแบบให้จับมีดทำกระทะแม่เขาก็สอนดีนะ

แม่เขาบอกว่าเด็กมันรู้ว่าร้อนอะเด็กมันรู้ว่าคมอะมันดีกว่าไง
คือรู้ว่าอันตราย ตอนที่อยู่กับเราอ่า
เรายังแบบเหมือนแบบสอนให้เขารู้ว่าอันนี้คืออันตรายนะ ให้ระวั
แต่ถ้าวันหนึ่งแบบเหมือนแบบไม่รู้แล้วไปโดนเองอันนี้มันน่ากลัวกว่า

แสดงว่าคุณแม่ก็ต้องดูแลใกล้ชิดเลยตอน นั้นโอ เค ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้คุณพ่อมองว่าเป้าหมายของการทำร้านให้กับน้องฟิจิเนี่ยคือยังไงคะ
หมายของการทำร้านจริงแล้วอะมันดูแบบเหมือนแบบเฮ้ยมันเร็วไปหรือเปล่า
เราก็แบบเหมือนแบบแต่ว่าในความคิดเราอะเราบอกว่ามันไม่ได้เร็ว
พื้นฐานของการทำธุรกิจผมว่าทุกคนควรจะมี
แต่สิ่งที่แบบเหมือนแบบเราอยากให้เขาแบบเหมือนได้ทดลองในตอนนี้

เขาอยากทำเราก็แบบเหมือน support เต็มที่
คือแปลว่าฟิจิเองก็มองเป้าหมายตัวเองในอนาคตแล้วเหรอลูก ด้วยเด็กอายุ ใช่

ตอนแรกนะคะผมจะเปิดเป็นสองแบรนด์ที่แยกออกมาจากเรือแคมป์ไฟ
ซึ่งแบรนด์อันหนึ่งนะครับเพิ่งเปิดแล้วครับ อ๋อ

ใช่ครับ ชื่อว่าตัวปิ้งไฟครับ

ใช่ครับ ตรงโซนหน้ากูเม่ครับ อ๋อ

เปิดทุกพร้อมกันทุกสาขา

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอยากทำเป็นตัวครัวกลางด้วยครับ โอ้โห
หรือว่าส่งไปให้แยกเป็นแฟรนไชส์อะไร

หนูทำความสะอาดครัวยังไม่สะอาดเลยค่ะ

แล้วก็น้องจีมากเลยนะคะ
ทานกันต่อแล้วเดี๋ยวเรามีเรื่องที่ต้องคุยกัน
เพราะหนูอยากรู้มากว่าทำไมหน้าถึงดูอิ่ม
ทั้งที่ตัวหิวขนาดนี้ค่ะ
คงจะติดใจในรสชาติฝีมือการทำอาหาร

แต่เรื่องกินมันยังไม่จบ

หรือเจอน้องฟิจิตัวเป็น

ที่นี่ไม่ได้ขึ้นชื่อแค่เรื่องของเนื้อเท่านั้น
การันตีความอร่อยทุกเมนูครับ
เวลาของรายการเศรษฐีป้ายแดงแล้วนะคะ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ ห้าโมงเย็น